ดูที่แวดวงของธุรกรรมนาคมกันบ้างครับ
ล่าสุดเนี่ยอย่างทรูเองก็เป็นผู้ชนะไป
มีการได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการบริษัทว่าให้เพิ่มทุนนะครับ

ทำให้นักวิเคราะห์ก็ออกมามองนะครับว่า
ทรูอาจจะมาเป็นเจ้าตลาดของธุรคมนาคมอีกไม่ช้านี้ครับ
นายสุประชัยเจรวนลกรรมการผู้จัดการใหญ่และประธาน
ที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
มีมติออกมาเป็นเอกฉันเลยครับ
เสนอให้ผู้ประชุมผู้ถือหุ้นพิจารณาอนุมัติให้กลุ่มทรูเพิ่มทุนถึง หกหมื่น ล้านบาท
สร้างโครงข่ายด้านธุรกรรมนาคมทั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแบบไร้สาย
โดยราคาที่เสนอขายจากคำนวณเฉลี่ยจากราคาซื้อขายหุ้น ยี่สิบ วันทำการนะครับ
ไปจนถึงก่อนห้าวันทำการ
เพื่อให้เป็นไปตามราคาที่แท้จริงของตลาดให้ได้มากที่สุด
และสะท้อนศักยภาพการดำเนินธุรกิจ
เปิดตลาดมาเช้าวันนี้ราคาหุ้นทรูร่วงลงไปถึง หกสิบห้า สตางค์ครับ
ราคาที่ปิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ

แต่ว่าวันนี้เปิดมา หกบาท สี่สิบห้า สตางค์ครับ
นายประกิตสิริวัฒนเกตเจ้าหน้าที่วิเคราะห์เทคนิคฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสก็ออกมาวิเคราะห์แบบนี้บอกว่า
ราคาหุ้นจะร่วงลงไประยะสั้นเท่านั้น
แล้วก็มองว่าการเพิ่มทุนจะได้รับการยอมรับจากผู้ถือหุ้น
ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นจำนวนเงิน แปดพัน กับ สี่สิบ ล้านบาทครับ